ถนนที่แปดริ้วจำได้ไหมที่รถพุ่งพลวดพุ่งพลวดพุ่งพลวดลงข้างทางอะ
หน้าเต็นต์รถอะเอามันเกิดขึ้นอีกแล้วไหนว่าแก้ปัญหาแล้วไงนะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าแก้ปัญหาตรงจุดหรือเปล่าอันนี้เลยมาอีกนิดนึง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ คือเป็นถนนฝนตก นั่นนะฮะ แม่ นี่ลงมาแล้ว
เวียงลงเลย คือเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับหน้าโรงงานแห่งหนึ่ง
ก่อนถึงแยกสตาร์ไลท์จำชื่อได้ใช่ไหมสตาร์ไลท์เนี่ยนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ
เกิดเหตุตอนหกโมงเช้านะฮะเกิดเหตุตอนหกโมงเช้า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบและช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เป็นคนขับรถก็คือนายพานุรุษพานุรุษอุบลเทพชัย
ได้รับบาดเจ็บที่คอและจุกแน่นที่หน้าอกนะฮะผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่า
ขับรถมาจากพานทองชนบุรีจะเอาของไปส่งที่มีนนะมีนบุรีน่ะ
พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักลื่นถลายรถหมุนหมุนหมุนตกข้างทาง
เขาบอกว่าขับรถสายนี้เกือบทุกวันนะครับแต่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ครั้งแรกนี่แหละ
นายวัญชนะทองมณีเป็นแอดมินเพจเรารักสุวินทวงศ์
เขาบอกว่าเขาคนพื้นที่ใช้ถนนสายนี้เนี่ยแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มันผิดสังเกตแล้วฝนตกทีไรถนนลื่นมาก
มันจะเห็นเป็นเงาสะท้อนก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขให้ถูกจุด
คือจุดนี้จำได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับที่เคยเกิดเหตุ
ลื่นถลายตกไปเก้าคันน่ะนะ คือโอ้โหมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
นี่ถ้าคุณผู้ชมดูภาพนี้จะจำได้แล้วหลังเกิดเหตุนะครับ
แขวงทางหลวงแปดริ้วเนี่ยเขามาแก้ไขบอกว่าสารเคมีมันหยดนะครับ
ขูดมาล้าง มาฟอก บอกนี่แหละสาเหตุนี่นี่นี่มาแก้กันแล้ว
แต่ลองดูครับลองดู ผมเคยตั้งข้อสังเกตว่าไอ้รถขนสารเคมีเนี่ย
มันอยู่แถวโรงงานนี้หรือเปล่ามันผ่านทุกวันหรือเปล่า
วันผ่านทีห้าวันผ่านทีแล้วมันมันตกหล่นแบบนี้บ่อยหรือเปล่าครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับลองแก้แก้ปัญหาที่สาเหตุหน่อยนะครับ